ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางวงหมูกระทะในหมู่เครือญาติ นะที่โคราชฮะถึงขั้นยิงกันเจ็บยิงกันตายนะครับคือมือยิงเนี่ยบอกว่าถูกเย้ยหยันเหลือเกินนะ จนทนไม่ไหวนะครับดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนนะฮะวันนี้เราลงพื้นที่เพิ่มให้ด้วยนะครับ นี่คือภาพที่ ค่ะ ค่ะ
วยเหลือผู้ที่ถูกยิงสี่คนนะครับเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะสุดท้าย ตายไปสองนะครับตอนนี้เจ็บอีกสองนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่บ้านไร่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านหลังนี้ครับ อ่านครราชสีมาครับนี่คือจุดเกิดเหตุนะฮะตรงนี้นะครับนครราชสีมาค่ะ ค่ำเมื่อวานนี้นะครับ ตำรวจสภ.หมูศรีเนี่ยได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบนะฮะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดหลังบ้าน จุดหลังบ้าน

เป็นน้องสาวของนางธนาทิพย์นะฮะ กระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกกับสะโพกขวานะครับ ทั้งสี่คนนี้นะครับ ถ้าดูความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะนายดนัยคือสามีของ นางสาวธนาทิพย์นะฮะ ทั้งสองมีลูกชายก็คือนายทศวรรษนะครับ นค่ะางสาวนพทรัพย์เป็นน้องสาวของนางสาวธนาทิพย์ นะฮะ ส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุเนี่ย ค่ะ
ของบ้าน ชื่อว่านายสุรพลนี่นะฮะมือปืนนะครับคนยิงนะครับ นายสุรพลเนี่ย แต่งงานกับนางสาวบุญตาซึ่งเป็นน้องสาวคนเล็กของนายดนัยนายดนัยเขามีพี่น้องสามคนเท่ากับว่านายสุรพลเนี่ยเป็นน้องเขยของนายดนัย นี่นะฮะ คค่ะ วามสัมพันธ์ของเครือญาติก่อนจะเกิดเหตุสลดยิงกันเจ็บยิงกันตายกลางวงหมูกระทะ ที่น

น้องสาวนายดนัยมาสองปีเศษ บ้านเนี่ยอยู่ติดกันนี่ฮะเห็นไหมเขาชี้แผนผังให้ดูเนี่ยผมอยู่บ้านตรงนี้ตรงนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนายสุรพลอ้างว่าถูกทางฝั่งบ้านหรือว่าครอบครัวนายดนัยกับนางธนาทิพย์เนี่ย ชอบพูดจาเหยียดหยาม หาว่าเขาเนี่ยมาเกาะเมียกิน อ่าก็คือมาเกาะน้องสาวของนายดนัยกินเพราะว่าฝั่งของนายดนัยเนี่ยเขามีฐานะ นะทำให้ที่ผ่านมาเนี่ย
ทนอดกลั้นมาตลอด นี่ครับนายสุรพลก็สีหน้าเคร่งเครียดเลยนะตอนให้การกับเจ้าหน้าที่เมื่อคืนนะครับ นายสุรพลอ้างว่าเมื่อวานนี้นะครับตอนบ่ายสามนะครอบครัวของนายดนัยเนี่ยเขาก็ซื้ออาหารมานั่งกินกันอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็อยู่ติดกับบ้านของเขานั่นแหละนะฮะบ้านอยู่ติดกันนะครับมาปิ้งย่างกินหมูกระทะกันนะครับสำหรับบ้านนายดนัยนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยนายสุรพลอ้าง
ของนายดนัยที่เขานั่งกินอะไรกันอยู่เนี่ยก็พูดจาเย้ยหยันใส่มาทางเขาอีกนะก็ทนไม่ไหวก็เลยถือปืนออกมาจากบ้านมาหาเขากลางวงก็มาหานางธนาทิพย์ภรรยานายดนัยนะครับ ลักษณะเอาปืนมาขู่ว่าเออทำไมต้องมาพูดจาเย้ยหยันอย่างนี้ปรากฏว่า นางธนาทิพย์ไปแจ้งความ ไปแจ้งตำรวจว่านายสุรพลเนี่ยเขาเอาปืนมาขู่ แล้วก็เลยตกลงกันไม่ได้
นายสุรพลอ้างว่าอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเย็นๆทั้งสี่คนเนี่ย นั่งกินหมูกระทะกันอีก ก็เลยถือปืนเนี่ยไปถามอีกรอบหนึ่งนะนายสุรพลบอกนะครับไปถามนางธนาทิพย์แล้วทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ก็เลย โมโหทนไม่ไหวยิงนางธนาทิพย์เข้าไปส่วนคนอื่นๆเนี่ยนายสุรพลเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิง แต่อีกสามคนที่อยู่ในวงเนี่ยในที่นั่งกินหมู

สีว่าแม่แฟนผมเนี่ยจะมีใครมาหรือว่าผมจะซื้ออะไรมา
ใหม่จะไปทำอะไรมาเพิ่มเติมก็ตาม
ออกมาตั้งแต่กลางวันแล้วรอบนึงแต่ว่าผมเนี่ย
ไม่ได้เจาะใครยังไม่ได้ยิงใคร แล้วก็มานั่งหัวเราะเยาะเมียผมอยู่ข้างๆบ้าน พอผมทำไปแล้ว
ผมก็ไม่ได้หนีด้วยผมเดินมามอบตัว

นะที่เป็นตำรวจนะผมก็ส่งปืนให้เขา ผมก็เคลียร์ปืนให้เขา
ไม่หนีครับผมไม่คิดหนีอยู่แล้วผมตั้งใจอยู่แล้ว ใช่ครับ

เจ็บอีกสองนะครับทุกผู้ชมครับ หลังจากเกิดเหตุนี้นะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุครับ
นี่คือสภาพตอนกลางวันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะยังกั้นพื้นที่อยู่นะฮะ
เมื่อคืนนี้ที่เขานั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันแล้วก็เนี่ย
ยังไม่ได้เก็บกันเลยนะฮะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นนะครับกับครอบครัวนี้นะครับ
คุณนฤทธิ์นะครับ ไปตรวจสอบที่บ้านเนี่ย
ก็ยังมีคราบเลือดอยู่ข้าวของกระจัดกระจายอยู่นะครับ
เสือก็ยังอยู่ที่เดิมนี่นะฮะได้คุยกับคนในบ้าน
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะฮะ นี่คือนางสาวบุญตาภรรยาของนายสุรพลมือปืน
แล้วก็เป็นน้องสาวของนายดนัยซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เธอบอกว่าเธอเองก็สภาพบอบช้ำทั้งตัวนะนี่ฮะ
เปิดบาดแผลต่างให้คุณนฤทธิ์ดูนะครับ
เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวฟังเธอเล่านะฮะ
คือเธอบอกว่า บ้านของเธอเนี่ยอยู่ติดกับบ้านพี่ชายคือบ้านนายนานัยนะ
ในส่วนบ้านเธอเนี่ยเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งด้วย
ก็ทำกับสามีสองคนนี่แหละคือนายสุรพล
ที่สามีไปก่อเหตุเมื่อวานเนี่ยก็เชื่อว่าคงตั้งใจไปยิงนางสาวนพทรัพย์มากกว่านะฮะ
นางสาวนพทรัพย์นี่เป็นน้องสาวของภรรยานายดนัยน้องสาวของเมียพี่นะครับ
เธอบอกว่านางสาวนพศัพท์เนี่ยชอบพูดจาแขวะสามีเธอนะ
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี้ยเธอก็พยายามวิ่งเข้าไปห้ามแล้วนะ
ตอนสามีจะยิงเนี่ยแต่ไม่ทันนะสามีก็ยิงไปนะครับ
พอยิงเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วสี่คนสามีก็เอาปืนไปมอบตัวกับตำรวจนะฮะ
ตอนนั้นมีตำรวจเนี่ยกำลังนั่งกินบะหมี่อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ไกลจากบ้าน
สามีบอกจะไปมอบตัวแล้วเดินไปเจอตำรวจพอดีก็เลยเอาปืนไปให้ตำรวจ
ตำรวจก็พาไปสพหมูศรี หลังจากสามีมอบตัวเธอบอกว่า
เธอก็วิ่งไปดูพี่ชายกับหลานชายที่ถูกยิง นะรวมทั้งภรรยาพี่ชายกับน้องสาวภรรยาพี่ชายด้วย ค่ะ
แต่เธอก็ต้องเนี่ยฮะถูกรุมกระทืบจากญาตินะ ทางฝั่งของ ที่เขาอยู่ในบ้านแถวๆเนี้ยนะ
เพราะว่าเธอบอกว่าฝั่งญาติญาติเนี่ยเขาก็แค้นนะแค้นที่สามีของเธอเนี่ยก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้
พอเจอเธอเข้ามาดูพี่ชายเนี่ยเธอก็เลยโดนจนน่วมเลย
ซึ่งเธอบอกตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
นี่ฮะเธอบอกว่าเธอเจ็บเนี่ยนะมีกระดูกซี่โครงร้าวนะครับ
มีตาข้างซ้ายปูดบวม ตอนนี้ยังลืมตาไม่ได้
ตาข้างขวานี่ถึงขั้นเส้นเลือดในตานี่แตก
มีม้ามอักเสบมีเลือดออกในช่องท้อง
มีข้อศอกทั้งสองข้างเนี่ยถลอกเป็นแผล นะ ค่ะ
แล้วช่วงระหว่างชุลมุนวุ่นวายที่เธอถูกญาติญาติไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ยมาลุมทำร้าย
เพราะว่าโกรธแค้นสามีเธอเนี่ย ถูกกระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทเนี่ยจนขาดไปด้วย
กลับมาก็เลยวิ่งกลับมาตรงนี้ก็เลยพูดกับกับด้วยอารมณ์

แค่นั้นแหละพี่อ้อยเขาก็เลยดึงขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วก็ลุมหนูตรงนี้ตรงนี้เลย
ที่ที่หน้าตาเราบอบช้ำเนี่ยเราเราโดนอะไร

เพราะว่าหัวเรากดลงกับอันนี้ค่ะแล้วก็กระแทกลง
เป็นฝั่งญาติของพี่สะพ้ายค่ะ
เสียใจสิคะ อีกคนหนึ่งก็พี่ อีกคนหนึ่งก็หลาน

บางคนเข้าใจผิดว่าทำไมพี่ตาไม่ห้ามไม่ห้ามไม่

คือไม่ได้โดนคำพูดโดยตรงจากปากของเขา
แต่ว่าได้ยินประมาณว่าแฟนหนูมาเกาะหนูกิน
ซึ่งมันไม่ใช่อะพี่เขาทำงานหากิน
เขาทำงานเขาช่วยหนูทุกอย่าง
นี่ค่ะเธอก็พยายามยืนยันว่าคือเธอก็พยายามห้ามสามีเธอแล้ว
แล้วเธอก็ยืนยันย้ำว่าสามีเธอไม่ได้มาเกาะเธอกินนะ
แต่ญาติพี่น้องชอบกล่าวหาในลักษณะนั้น
เธอก็เอาคลิปของสามี
เปิดให้ทีมข่าวของเราดู อ่า
เป็นคลิปทำอาหารตามสั่งขายให้กับลูกค้าค่ะ

ลูกค้าก็มานั่งกินที่ร้านสั่งใส่กล่อง

อย่างที่เห็นในภาพก็คือขายอาหารตามสั่ง

นางสาวนัฐกาลไทยยิ่งยงเป็นหลานสาว

ภรรยาของคนก่อเหตุ

ช่วงที่เกิดเหตุเธออยู่ในวงหมูกระทะ

นายสุรชัยเดินถือปืน

นายทศวรรษก่อนเลยอะแล้วสาดกระสุนไปอีกหลายนัดนะคะ

ทางเนี้ยไม่เคยไม่เคยไปอะไรนะมีแต่ทางนู้นนะ แต่ทางนู้นเขาก็บอกว่าทางนี้น่ะ
เขาจะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเวลาเขาพูดอะไรเขาจะเสียงดัง

พี่ไนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยุ่งเลย

พอมันมีเหตุการณ์ยิงเสร็จผัวมันหนีไปเนี่ย
เมียมันหายยายตาเนี่ยหายไปแล้วกลับเข้ามา
กลับเข้ามาพี่เป็นคนเดินไปถาม
พี่เป็นคนเดินไปถามว่าพี่ตาทำไมทำแบบนี้

ทำไมถึงทำไมถึงปล่อยให้คนอื่น
ทำไมถึงปล่อยให้คนอื่นมาฆ่าหลานตัวเอง
พี่พูดแบบนี้เพราะน้องพี่นอนแงบอยู่นู่น
เขาพูดใส่มาเลยอยู่กันเต็มเลย
ตรงที่เกิดเหตุเขาพูดใส่มาเลยว่าเป็นยังไงล่ะ
ทำหน้าอย่างนี้เลยนะเป็นยังไงล่ะ
มันเป็นเพราะน้องเล็กไงลักษณะแบบเนี้ย
คุณเป็นเพราะอีน้องเล็กไงทั้งหมดอะมันพูดอย่างนี้เลย ก็ให้มันรับกรรมของมันไป เพราะว่าทางเราก็ไม่ยอมอยู่แล้วพวกเราไม่ยอมความอยู่แล้ว พวกเราก็จะเอาให้ถึงที่สุด อืมนี่ค่ะ ถ้าฟัง
ก็คือไม่ตรงกัน ใช่ค่ะข้อมูลจากสองฝ่ายนะคะก็สองมุมเลยอะ นายสุรพลเองบอก
ผมจะไปยิงนางธนาทิพย์ แต่ว่าทางญาติญาติเขาบอกโอ้โหไม่ใช่มาถึงนี่ อืม มาถึงยิงใส่เลยอะยิงใส่นายทศวรรษก่อนเลยอะ ทีนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ดำรงเรืองแสง ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านไร่พัฒนา ผู้ใหญ่บอกว่าบ้านผู้ใหญ่อยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุแค่สามร้อยเมตร ครับ
กำลังนั่งดูข่าวอยู่เลยได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมาก

สำหรับสองบ้านนี้ผู้ใหญ่บอกว่าเขามีปัญหากันมานานแล้วนะคะ
สองเดือนก่อนค่ะฝ่ายผู้ก่อเหตุสร้างกำแพงกั้นเลย
ระหว่างบ้านสองหลังกั้นเอาไว้เลย
เอาอย่างนั้นเลยนะ ฮะเพราะไม่อยากจะมีปัญหาตัดความรำคาญแต่สุดท้ายก็มาเกิดเรื่องจนได้
ก่อนหน้านั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันบ้าง
แต่สองเดือนที่ผ่านมานี่เขาเขากั้นรั้ว
กั้นรั้วแล้วที่ช่างที่กั้นรั้วเขาก็บอกผู้ใหญ่
เพราะว่าผู้ใหญ่ให้เขาไปทำที่วัดอยู่ตอนนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าไม่สบายใจมีนู่นนี่นี่นั่นกัน
แต่ไม่ได้หมายความว่ามีกับนาย
เพราะนายเขาเป็นคนดี ก็คงจะเกี่ยวกับผู้หญิงประมาณนั้น
เป้าหมายที่เขาให้การกับตำรวจที่ไปนั่งคุยกันนะ
เขาก็เล็งไปที่ผู้หญิงแต่เพราะเอิญว่าทางนี้อาจจะ เข้าไปกัน

เขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เป็นคนดีคนในหมู่บ้าน ไม่มี

ทีนี้ค่ะเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้ว
แล้วก็ก่อนจะเดินทางไปเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ
ครับ นายสุรพลกอดภรรยาคือภรรยาไปเยี่ยมที่โรงพักนะคะ
นี่นะคะภรรยาก็นั่งรออยู่แบบนี้ค่ะครับกอดภรรยา
แล้วก็เหมือนกับบอกลาภรรยาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป ครับ
ลักษณะแบบนี้ คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
พยายามฆ่ามีอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะค่ะ ครับ
ตรงจุดนี้นะครับก่อนที่จะถูกนำตัวไป ดำเนินคดีกันต่อนะครับ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้วนะฮะ ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะไปดู บรรยากาศที่วัดนะฮะ ที่วัดศรีบุญญารามนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ศพของนายนานัยกับนายทศวรรษ
สองพ่อลูกเนี่ยถูกส่งมาที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพเมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับญาติพี่น้องเพื่อน
ก็มาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก ตอนที่มีพิธีรดน้ำศพสองพ่อลูกเนี่ย
นี่ฮะมีภาพที่สะเทือนใจที่สุดเลยนะครับ
เพราะว่ามีญาติคนหนึ่งเขาวีดีโอคอลหานางธนาทิพย์ที่ถูกยิงบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาล
ซึ่งก็คือภรรยาแล้วก็แม่ของผู้ตายทั้งสองนะฮะต้องวีดีโอคอลไปหาให้เห็นพิธีรดน้ำศพเห็นไหมฮะ
เธอก็อยู่โรงพยาบาลก็ได้แต่ร้องไห้ เช็ดน้ำตาผ่านหน้าจอโทรศัพท์ ค่ะ
เพราะยังไม่สามารถออกมาได้จากโรงพยาบาลเนื่องจากถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกัน
นางธนาทิพย์เนี่ย กระสุนนี่เข้าแขนขวากับต้นขาขวา
นี่ครับท่านผู้ชมครับ แฟนสาวของนายทศวรรษ
วันนี้ก็มารดน้ำศพด้วยนะครับนายทศวรรษ
ที่เป็นลูกชายของนายดานัยฮะที่เสียชีวิตพร้อมกัน
ก็ร้องไห้อย่างหนักเหมือนกันนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
เผื่อสพหมูศรีท่านจะมาทำความเข้าใจกับญาติญาตินะ
ของทางฝั่งของผู้เจ็บผู้ตายเนี่ยเพราะว่าญาติญาติของผู้เจ็บผู้ตายเนี่ย
เขาก็ตั้งคำถามอืมบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะอาจจะไม่มีความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้
ถ้าตอนบ่ายสามตามที่นายสุรพลผู้ต้องหาบอกท่านผู้ชมยังจำได้
นายสุรพลบอกว่าบ่ายสามเนี่ยผมได้ยินเขาเย้ยหยันผม
ที่เขาตั้งวงกินข้าวอะไรกันอยู่เนี่ยเลยถือปืนมาเคลียร์รอบนึงแล้ว
แต่ปรากฏว่านางธนาทิพย์เนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจ
ก็เลยมีปัญหากันก็กลับไปก่อนแล้วก็รอบเย็นมาอีกรอบนึง
ค่ะ จะมาเคลียร์ใหม่ถือปืนมาอีกคราวนี้ยิงเลย
เนี่ยญาติญาติบอกว่าถ้า นางธนาทิพย์ที่โทรไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจมาเนี่ย
อืมก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรือเปล่านี่นะฮะ
เผื่อสพหมูศรีพี่ตำรวจจะไปทำความเข้าใจกับญาติญาติเพิ่มเติมนะฮะ ค่ะ
ก็จะมีพิธีสวดพระธรรมศพสามคืนนะครับหลังจากนั้นจะชาปนกิจศพสองพ่อลูกในวันที่
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อืม